มื้อนี้สิพาไปยามหมู่เด้อจ้าหมู่ฮักหมู่แพงหมู่ฮัก
หมู่ฮักที่โกงเงินหมู่ โกงเงินหมู่หลายๆคน
แล้วก็หนีหอบเงินหนี เราต้องมาตามลำบาก
มานำหาบ้านสิมาเบิ่งว่าตอนเนี่ยหมู่เพื่อนเนี่ยอยู่ดีสำบายบ่
น ยามถืกเลขนี่มึงเอาไปเลี้ยงคนว่าซั่น
เลี้ยงหูรับตับใหม่
กำลังหาบ้านเลยค่ะ
นอนนิ่งจ้ะ เนียนมาก เออ
ออกมายังสิให้แม่มาตั๋วอีกอยู่ว่าบ่อยู่
กูให้เวลามึงมาฮอดสามปีแล้ว ตอนเกิดเรื่องใหม่ๆกูให้คำปรึกษามึงซุอย่าง
ตั้งแต่กูท้องลูกกูผุนมือกูไปคลอดลูกอะพาลูกเนี่ย
เงินมึงโกงกูไปนี่มึงก็บ่เอาให้กู ผู้ลางคนเขาบ่ได้
เงินที่มึงโกงเขาไปมึงบอกว่าเขาลำบากซ้ำไหน
งมึงเพื่อเขาอยากได้ดอก แล้วมึงเห็นกับเขาตัวปินหน้าปินหลัง
แชทกูมีเบิดทุกอย่างกูเก็บไว้เบิดทุกอย่างกูบ่เคยลบ
กูคิดว่ามื้อนึงมึงสิคิดได้ มึงกลับบล็อกไปเบิด
จ่ายรอบละห้าร้อยซึ่งเดือนหนึ่งมันสิเป็นเงินพันหนึ่งข่อยก็ตกลงโอเค ว่าแต่ใช้ข่อยข่อยบ่ได้ว่าหยัง อ่าเพราะว่าหยังเพราะว่าข่อยให้เวลานางเนี่ยมาสามปีแล้ว แต่นางบ่เคยติดต่อ

สิเฮ็ดตามคำเว้านางที่นางสัญญาบ่หลังจากสามปีมา
ว่านางจ่ายหรือบ่จ่ายนี่ล่ะคำว่าเพื่อน เพื่อนรัก เพื่อนเรียนนำกันมา
เรียนนำกันมาจักว่าจักปี ตั๋ว ตั๋วกูคัก กูก็สูนอยู่
แต่กูก็ว่าหมู่ขอกูแบบนี้กูก็กล้าให้ กูก็สิกล้าเบิ่งว่ามึงเนี่ย
สิโกงกูอีกบ่หลังจากสามปีมาแล้วเนี่ยมึงสิโกงกูได้อีกบ่ลงคออีกบ่
กูก็สิถาเบิ่งเด้ออีเพื่อนรัก